ตรวจคนเข้าเมืองหนองคายสามารถที่จะรวบหนุ่มชาวลาว
หลังมีชื่อในการติดต่อกับเครือข่ายโกตินะครับ
เจ้าตัวก็อ้างไม่รู้จักโกติโดยตรง
แต่มีคนติดต่อให้นำของไปส่งที่ลาวครับ
ที่ห้องสืบสวนกองกำกับการตรวจคนเข้าเมืองหนองคายนะครับ
นายสุชาตินพวัลผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคาย
ร่วมสอบสวนนายหัสดีทิพศรอายุ สามสิบสี่ ปี หรือว่าเปปซี่
ชาวบ้านท่านาแร้งเมืองหาดทรายฟองกำแพงนครเวียงจันทร์ประเทศลาว
ซึ่งทำงานรับจ้างอยู่ที่โกดังสินค้าไม่มีชื่อ
ซอยจิตปัญญาหมู่ห้าถนนประจักษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองหนองคายนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้จับกลุ่มคนเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์
กฎชธรรมคุณหรือว่าโกติดีเจเสื้อแดง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายธีรชัยอุดรวิเชียน
โดยจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่านายธีรชัยแล้วก็โกติเนี่ย
มีการติดต่อกับนายเปปซี่ให้นำสิ่งของข้ามมาส่งให้กับเครือข่ายที่อยู่ในลาวนะครับ
จากการตรวจสอบนายหัสดีก็ให้การครับว่าเข้ามาทำงานในไทยได้สิบปี
โดยทำงานรับจ้างกับบริษัทขนส่งแม่แอร์ซึ่งเป็นคนลาวด้วยกัน
ก็รับส่งสินค้าจากไทยไปลาวนะครับ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีชายชาวลาวติดต่อทางไลน์ไปหา
พร้อมบอกว่าชื่อเหรียญทองทำงานอยู่ที่ลาวสตาร์
ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ของลาวชื่อดังนะฮะ
โดยนายเหรียญทองบอกว่าจะมีคนเอาของมาฝากให้
ให้เอาไปส่งที่ลาวสตาร์ในวันที่ สามสิบ มกราคม
แล้วก็มีคนชื่อนายบรพินได้ขับรถนำรังกระดาษเจ็ดรัง
แต่ละรังน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมมาให้
แล้วก็ให้เก็บไว้ที่โกดังแต่ตัวเองไม่ได้เปิดอะไรนะครับ
เพราะว่าช่างเอาพอน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเนี่ยฮะ
จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็มีรถสิบล้อจากฝั่งลาว
มารับรังกระดาษทั้งหมดไปโดยตัวเองไม่ได้ไปส่งเองครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทราบว่าภายในรังกระดาษทั้งเจ็ดรังนั้น
เป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาท
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าว
เข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสพเมืองหนองคายดำเนินการ
แล้วก็ยังต้องตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกต่อไปนะครับ
ว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายโกติหรือเปล่า
เพราะเรื่องของการตรวจสอบอาวุธ
ว่ามีการขนเข้ามาหรือขนออกไปอะไรอย่างไรบ้างนะครับ